แม่นนักใช่ไหมเผาซะเลยค่ะชาวบ้านเชื่อแบบนี้
เพราะว่าจู่สารพระเจ้าตากที่จังหวัดระยอง
ถูกไฟไหม้โดยไม่ทราบสาเหตุนะคะชาวบ้านเชื่อว่า
น่าจะเป็นฝีมือของเจ้ามือสลากกินรวบเพราะก่อนหน้านี้
มีคนถูกรางวัลใหญ่ได้เงินไปหลายล้านบาทนะฮะก็เลยอาจจะ
ทำให้เจ้ามือไม่พอใจก็เลยมาเผาสารแบบนี้ค่ะ
นักข่าวลงพื้นที่เลยนะคะ หลังจากที่ได้รับแจ้งชาวบ้าน
ว่าสารสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราชบริเวณเชิงเขากรก
ตะแบกซึ่งติดกับทางขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์สายบ้าน
ฉางกรุงเทพของจังหวัดระยองเนี่ยถูกเผาทำลายได้รับ
ความเสียหายคือปกติใครผ่านเส้นนี้ต้องบีบแตรนะคะ
ครับ เพื่อทำความเคารพท่านนะคะทีมข่าวไปตรวจสอบค่ะ
ไปถึงเนี่ยไปพบกับชาวบ้านจำนวนมากมุงดูร่องรอยความ
เสียหายมีอะไรบ้างที่เสียหายทั้งหมดนั่นแหละค่ะสิ่งของ
แก้บนเช่นมีดดาบอาวุธปืนจำลองถูกไฟไหม้ นะคะ รวมที่ว่า ขอแล้วได้แล้ว
ถึงตัวสารเองก็ถูกไฟไหม้เสียหายเช่นเดียวกันค่ะจาก
การพูดคุยสอบถามกับชาวบ้านนะคะนี่เห็นไหมด้านในเสีย
หายแบบนี้นะคะชาวบ้านบอกว่าสารสมเด็จพระเจ้าตักศิล
มหาราชหลังนี้นะเป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านเดิม
ทีเดียวเนี่ยเป็นสารเก่าหลังเล็กเองตั้งอยู่กลางป่า
โกรกตะแบกแทบจะไม่มีใครเห็นนะตอนนั้นนะต่อมามี
การสร้างทางด่วนมอเตอร์เวย์ก็เลยทำให้มองเห็นศาลอย่าง
ชัดเจนมากขึ้นเมื่อก่อนภายในศาลเนี่ยจะมีกรอบรูปพระเจ้า
ตากเท่านั้น ต่อมามีคนถูกรางวัลใหญ่ก็เลยรวมตัวกันมา
แก้บนแล้วก็รวมกันลงขันบูรณะ ใหม่ขึ้นมาแบบนี้จนทำ
ให้สารสมเด็จพระเจ้าตักศิลป์แห่งนี้เริ่มเป็นที่ศรัทธาของ
ผู้คนที่ทราบข่าวมากขึ้น กระทั่งถูกมือดีมาเผาชาวบ้าน
เชื่อแบบนี้ว่าน่าจะเป็นฝีมือของเจ้ามือสลากกินรวบที่
เสียผลประโยชน์เสียเงินหลายล้านบาทเพราะชาวบ้านถูก
รางวัลติดต่อกันหลายงวดอาจจะไม่พอใจก็เลยส่งให้
คนเนี่ยมาเผาสารตรงนี้นะคะ ใช่ถ้า ใจถึงมากเลยนะ
จริงนะ ชาวบ้านหลายคนต่างรุมสาบแช่งคนที่ก่อเหตุ
แล้วก็บอกว่าไม่น่าจะทำกันแบบนี้เพราะถึงว่าไม่ศรัทธา
ก็ไม่ควรที่จะลบหลู่ระวังเถอะเดี๋ยวจะเจอดีนะคะ